ติตะวัน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคพลังประชารัฐ ในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ท่านประธานครับ ผมขอบคุณนะที่ท่านประธานกรุณาอนุญาต
ให้ผมได้อภิปรายในฐานะเป็นผู้เสนอยติ
เพื่อที่จะให้ รัฐสภา โดยท่านประธานรัฐสภา
ส่งคำร้องไปยังศาลรัฐธรรมนูญ
เพื่อให้วินิจฉัยในเรื่องที่เราจะต้องพิจารณากันนี้นะฮะ
ท่านประธานครับผมขอ กล่าวถึงยติ แบบโดยย่อนะ

ก็ได้กล่าวถึงว่ายติร่างแก้ไขรัฐมนูลเพิ่มเติม
มาตรา สองร้อยห้าสิบหก และเพิ่มมาหมวด สิบห้า ทับหนึ่ง นั้นนะฮะ
มีหลักการเหตุผลให้มีการจัดทำรัฐมนูลฉบับใหม่
และมีเนื้อหาสาระในร่างแก้ไข รัฐธรรมนูญเพิ่มเติมหมวด สิบห้า
ให้มีสภาร่างรัฐธรรมนูญจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นด้วย

ซึ่งไม่มีบทบัญญัติใดของรัฐมนูล
ให้อำนาจรัฐสภาในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้
และตามหลักกฎหมายมหาชนที่ว่า
ไม่มีกฎหมายไม่มีอำนาจ
หมายความว่าหากไม่มีบทบัญญัติใดให้อำนาจไว้

รัฐสภาจึงไม่มีอำนาจจัดทำรัฐมนุนฉบับใหม่
คงมีอำนาจเฉพาะที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยห้าสิบหก
คืออำนาจแก้ไขเพิ่มเติมรัฐมนุนเท่านั้น

สารรัฐมนูลได้โปรดวินิจฉัยขึ้นมานะฮะ
นาจจัดทำรัฐมนูลฉบับใหม่ได้หรือไม่
ในส่วนของคำวิจัยนั้นมีประเด็นสำคัญที่ผมขออนุญาตกราบเรียนท่านประธาน
ยังท่านสมาชิกคือสารโดยรวมแล้ว
ผมอาจจะขอพูดโดยรวมก่อนนะฮะศาลได้มีคำวินิจฉัยไว้ตรงกับที่ญัตติที่เสนอ
ก็คือรัฐสภาตามหมวด สิบห้า นั้นไม่มีอำนาจที่จะจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่นะครับ
ซึ่งเดี๋ยวผมจะได้กราบเรียนท่านประธานในส่วนของคำวินิจฉัยในส่วนนี้
แล้วก็มีประเด็นที่สองที่ ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยไว้ด้วยว่า
การดำเนินการจัดทำรัฐมนูลใหม่นั้นหรือการแก้ไขรัฐมนูลนั้น
จะต้องดำเนินการตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบหก อนุสิบห้าครับก็คือ
จะต้องเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมโดย ใน ที่ประชุมของรัฐสภา
ก็คือให้สสสวเป็นผู้ดำเนินการ
สารได้วินิจฉัยไว้ไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมหรือจะเป็นการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ก็ตาม
แล้วศาล ท่านได้กรุณาวินิจฉัย ไว้จนถึงในหน้าสำคัญก็คือว่า
ปรากฏอยู่หน้าที่สิบนะฮะ ก็คือศาลได้กล่าวได้ว่า
เห็นว่าศาลเห็นว่านะฮะ แม้รัฐสภามีอำนาจแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ
หากแต่เป็นอำนาจที่ได้รับมอบมาซึ่งจำกัดทั้งรูปแบบกระบวนการและเนื้อหา
รัฐสภาจึงต้องทำหน้าที่ตามที่ได้รับมอบอย่างเคร่งครัด
โดยไม่อาจกระทำนอกจากขอบของหน้าที่และอำนาจที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ได้
ซึ่งในส่วนนี้ก็ชัดเจนว่ารัฐสภาจะไปมอบอำนาจ
ให้มีสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งแล้วไปดำเนินการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่นั้นไม่ได้นะฮะ
ดังนั้นในหน้าที่สิบหน้าเดียวกันนะครับ ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยอีกตอนหนึ่งไว้ว่า
รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ หมวด สิบห
บรรยัติให้สามารถแก้ไขเพิ่มเติมรัฐมนูลได้เท่านั้น
ไม่มีบทบัญญัติให้จัดทำรัฐธรรมนูลใหม่ขึ้นทั้งฉบับ
อันนี้ก็อย่างที่ผมกราบเรียนไปตอนต้นก็คือเป็นไปตามญัตติที่เสนอไว้
แต่แล้วก็สารยังวินิจฉัยต่อว่าการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่
คือตามร่างที่เราเสนอกันนั้นนะฮะโดยวิธีการร่างรัฐธรรมนูลแก้ไขเพิ่มเติม
ให้มีหมวด สิบห้าทับหนึ่ง ย่อมมีผลเป็นการยกเลิกรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ
ประเด็นนี้สารได้วินิจฉัยตอบคำถามเพื่อนสมาชิกหลายท่าน
ที่บอกว่าร่างรัฐมนูลที่เสนอไปนั้นไม่ใช่เป็นการแก้ไขร่างใหม่นะฮะ
ศาลบอกว่านอกจากเป็นการร่างใหม่แล้วยังเป็นการยกเลิกรัฐธรรมนูญ หกสิบ ด้วยนะฮะ
ซึ่งอันเป็นการกระทำ แก้ไขหลักการสำคัญที่ผู้มีอำนาจสถาปนาดั้งเดิม
ต้องการปกป้องคุ้มครองไว้ ก็คือสรุปว่า
เป็นประเด็นที่ชัดเจนว่าร่างรัฐมนูล
เป็นการกระทำที่ขัดรัฐมนูลตามมาตราห้ากระทำไม่ได้
ซึ่งฝ่ายกฎหมายของสภาก็คงมีความเห็นในธรรมนองเดียวกัน
แต่รายละเอียดอาจจะแตกต่างกันไป
แต่ประเด็นที่เป็นปัญหาถกเถียงกันมาก
ท่านประธานครับผมขออนุญาตนำเสนออย่างนี้ครับ
ก็คือในคำวิจัยหน้าเดียวกันหน้าสิบ
บอกว่าหากรัฐสภาต้องการจัดทำรัฐมนูลฉบับใหม่
ต้องจัดให้ประชาชนผู้ทรงอำนาจสถาปนารัฐมนูล

สมควรมีรัฐมนูลฉบับใหม่หรือไม่
ประเด็นนี้ทำให้เกิดความเข้าใจกันสับสน

ในบทบัญญัติแห่งรัฐมนูล สองพันห้าร้อยหกสิบ นั้น
ตามยติที่เสนอและคำวินิจฉัยสารรัฐธรรมนูญ
นั้นสอดคล้องกันครบถ้วนแล้วว่าไม่มีบทบัญญัติใดที่ให้มีการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญใหม่
แต่เนื่องจากศาลเห็นว่าในเรื่องของประชาชนผู้ทรงอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญนั้น
เป็นอำนาจซึ่งคงอยู่นะฮะไม่มีผู้ใดปฏิเสธได้นะครับ
ดังนั้นศาลจึงวินิจฉัยโดย เนื่องจากเมื่อไม่มีบทบัญญัติใด
ให้จัดทำรัฐมนูลใหม่ในรัฐมนูลจึงเข้าต้องตามมาตราห้าแห่งรัฐมนูล
ราชนาไทยว่าในวรรคสองเมื่อไม่มีบทบัญญัติแห่งรัฐมนูลนี้
บังคับแก่กรณีใดซึ่งกรณีนี้คือการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่
ในมาตราห้า วรรคสองบอกว่าให้กระทำการนั้นหรือวินิจฉัยกรณีนั้น
ไปตามประเพณีการปกครองประเทศไทยในระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
กลับเรียนท่านประธานครับ ดังนั้นส่วนที่มีข้อถกเถียงกันว่า
ต้องไปทำประชามติก่อนแล้วก็จะมาเกี่ยวข้องกับ
ร่างรัฐมนุนที่เราพินาในหมวดสิบห้านั้นเป็นคนละเรื่องครับ
เรื่องของการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่นั้นเป็นเรื่องที่ต้องดำเนินการโดยเหตุที่
เป็นไปตามมาตราห้าเป็นประเพณีการปกครองที่ศาลได้กรุณาวินิจฉัยไว้
เพราะว่าในหน้าที่สิบเอ็ดก็คือว่าอันเป็นกระบวนการจัดทำรัฐมนูล
ตามคันลองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหาศัตริย์ทรงเป็นประมุข
ดังนั้นศาลจึงวินิจฉัยครับ ทำให้อาจจะมองไปอีกแบบหนึ่ง
ก็คือสารวินิจฉัยตรงท้ายว่ารัฐสภามีหน้าที่และอำนาจ
จัดทำรัฐมนูลฉบับใหม่ได้นะโดยให้ประชาชนผู้มีอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญ
ได้ลงประชามติเสียก่อนว่าประชาชนประสงค์ให้มีรัฐมนูญฉบับใหม่หรือไม่
และเมื่อจัดทำร่างรัฐมนูลฉบับใหม่เสร็จแล้ว
ต้องให้ประชาชนลงประชามติเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อีกครั้งหนึ่ง
คำวินิจฉัยนี้จึงหมายถึงเป็นการวินิจฉัยตามมาตราห้าวรรคสอง
ไม่ใช่อยู่ในบทบัญญัติแห่งรัฐมนูลในหมวดที่สิบห้า
ดังนั้นจึงเอามาปนกันไม่ได้
ผมขออนุญาตกราบเรียนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่จะทำให้เห็นว่า
ร่างรัฐมนูลเราไม่สามารถโหวตวาระสามได้แน่นอน
แล้วเราก็จะเก็บไว้ต่อก็ไม่ได้เพราะเป็นเรื่องที่ขัดรัฐมนูล
แต่ว่าถ้ากระบวนการจะจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่นั้นในส่วนผมเห็นว่า
ก็จะต้องเป็นการเริ่มต้นโดยรัฐสภาจะต้องมีการยื่นยัตติ
ขอจัดทำรัฐมนูลใหม่และที่ประชุมรัฐสภาเห็นชอบ
จึงส่งไปยังคณะรำตีเพื่อออกเสียงประชามติ
แล้วถ้ามีการดำเนินการจัดทำรัฐมนูลใหม่นั้น
ก็จะต้องถ้าประชาชนออกเสียงให้จัดทำนะฮะ
ก็รัฐสภาเท่านั้นที่ต้องดำเนินการโดยตั้งกรรมาธิการขึ้นมา
แต่ไม่สามารถจะตั้งสอสลได้
ก็ผมกราบเรียนเพื่อเป็นข้อมูลไว้
แต่ว่าท่านสมาชิก วุฒิสภาท่านสมชายแสวงการ
ซึ่งท่านเป็นผู้เสนอยติร่วมกับผม
ท่านขออภิปรายแล้วก็มีข้อเสนอที่จะเป็นประโยชน์ต่อการทำหน้าที่ของที่ประชุม
ก็ต้องขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานในเบื้องต้นเพียงเท่านี้ครับ